สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงเย็นกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคนะคะ
ช่วงนี้ชาวกรุงรวมถึงปริมณฑลคงต้องพกหน้ากากอนามัยกันต่อเนื่องอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ
เพราะว่าเรื่องของฝุ่นละอองค่ามลพิษต่างยังคงพุ่งทะยาน
ขณะที่ในหลายจังหวัดทางแถบภาคเหนือก็ยังคงเกิดเรื่องของการไฟไหม้แบบนี้อยู่ในหลายพื้นที่นะคะ
ส่งผลต่อเรื่องของฝุ่นละอองที่ทำให้มีความสกปรกเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
เหนือจากปัจจัยที่เกิดจากมนุษย์แล้วนะคะปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาติอย่างสภาพอากาศที่มันพัดแปรปรวนมาเนี่ยก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน
ตรวจสอบกันหน่อยนะคะจากโมเดลจำลองอากาศที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
นี่คือแผนที่ที่จำลองถึงเรื่องของทิศทางลมนะคะลมที่พัดพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศคือภาคกลางภาคตะวันออกในช่วงนี้จะเป็นลมกำลังอ่อนหรือกำลังปานกลางลมไม่แรงค่ะก็เลยทำให้อากาศเนี่ยไม่ได้ลอยพัดผ่านไป
ขณะที่ยังคงมีมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแม้ว่าจะเป็นกำลังอ่อนเช่นกันแต่ก็ยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้นมีอากาศเย็นถึงหนาวในบางพื้นที่
ขณะที่ก็เกิดหมอกปกคลุมหลายๆพื้นที่เช่นเดียวกันในระยะนี้ก็จะมีทั้งหมอกและควันปนๆกันไปคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้ได้เป็นประจำต่อเนื่องนะคะในรู้ก่อนร้อนหนาวจะได้ทราบถึงสภาพอากาศทั้งภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศเย็นมีหมอกรวมถึงเรื่องของการสัญจรในช่วงที่มีหมอกหนาด้วยเพิ่มความระมัดระวังค่ะส่วน
ศรีธรรมราชลงไประวังฝนด้วยค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีเมฆบางส่วน
เช้าเช้าเนี่ยมีทั้งหมอกและควันเป็นสม็อกปนกันนะคะเพราะฉะนั้นดูแลเฝ้าระวังสุขภาพกันให้ดีด้วย
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ